ต้องบอกว่ามีเรื่องให้เราคึกคักกันได้ทุกวันเลย
เอาเริ่มจากนายกรัฐมนตรีก่อนก็แล้วกัน
เพราะว่าเดินทางไปเยือนเยอรมนีใช่ไหมค

กลับมาแล้วกลับมาปุ๊บก็อ้อนผู้สื่อข่าวปั๊บเลยนะคะ
ถามว่านายกไม่อยู่เนี่ยคิดถึงกันบ้างไหม
ไหนขอฟังเสียงนายกหน่อยสิคะ

พลเอกประยุทธ์นะคะถามผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดี
ว่าช่วงที่ไม่อยู่เนี่ยบ้านเมืองสงบเรียบร้อยดีไหม

อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็เดินขึ้นรถกลับบ้านพักไปนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีกำหนดการลงพื้นที่อำเภอ
หนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิในวันที่สามธันวาคมนี้
เขาบอกว่าจะมีประชาชนมารับกว่า สองหมื่น คน
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ายังไม่ไปเลยทำไมรู้แล้วล่ะ
ว่าจะมาต้อนรับกันกี่คน อะทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมได้ตัดสินกัน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหอยากจะขออ่านพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวโต
วันนี้ให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยอำเภอเดียวสี่เขต
ผลงานอันแสนวิเศษของกกตค่ะ
การประกาศแบ่งเขตทั่วประเทศกกตประกาศออกมาแล้วในราชกิจจานุเบกษา
เมื่อวานนี้นะคะแน่นอนเสียงวิภาควิจารณ์อื้ออึงทรงแทร่มากนะคะ
จากนักการเมือง แม้ว่านายนัทเล่าศรีสวกุล
รองเลขาธิการกรกตจะออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
การแบ่งเขตของกรกตมาจากการรับฟังความเห็นของประชาชนแล้วก็นักการเมืองนะ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องยอมรับผลกระทบสิ
เอกสารการประกาศแบ่งเขตที่ถูกเผยแพร่ออกไปก่อนประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย
กตบอกว่าคงไม่ต้องตรวจสอบหรอกเพราะว่าไม่ได้เป็นคนทำเอกสารหลุด
รวมถึงหลังประกาศแบ่งเขตเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะ
หลังการหารือระหว่างแม่น้ำห้าสายกับตัวแทนพรรคการเมืองในวันที่ เจ็ด ธันวาคมแล้ว
ทุกอย่างก็จะชัดเจนเองแล้วประเทศไทยจะใส่เทอร์โบทันที

แน่นอนพักการเมืองออกมาแสดงความคิดเห็นโหเผ็ดยิ่งกว่าพริกสิบเม็ดนะคะ
เพราะว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งของกรกตเนี่ยจริงอยู่แหละว่าก็ไม่ได้เกินที่คาดการณ์หรอก
ว่ามันเป็นการแบ่งเขตเลือกตั้งเอื้อประโยชน์ให้กับภาคการเมืองที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลหรือเปล่า
แต่มันเป็นการเอาเปรียบกันจนถึงวินาทีสุดท้ายเกินไปไหม
ไปฟังเสียงนักการเมืองเขาพูดกันหน่อย นะครับขณะ ที่ที่เราบอกเลยว่าเอาเปรียบนาทีสุดท้ายคือมองภาพว่าวันนี้ การแบ่งเขตนั้น เอาประชากรไม่เท่ากัน แต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันโดยแบ่งสรรปันส่วนโดยว่าสมมติว่าพรรคของตัวเองจะลงตรงนี้ ตรงที่ไม่ใช่หัวคะแนนตรงนี้ก็มาใส่ตรงกัน นี่คือการเอาเปรียบกันและเอาเปรียบกันจน
สามารถว่าคนที่จะลงสมัครไม่สามารถร้องเรียนได้เลย
และเปลี่ยนแปลงได้เลยนาทีสุดท้าย
เห็นได้ชัดนะครับถ้าเป็นกาญจนบุรีเนี่ย
มีการแบ่งเขตของสสแมนฉัตรพันธ์เนี่ย
น้อยกว่าเขตข้างเคียงถึง ห้าหมื่น คะแนน
ซึ่งมันไม่เป็นหลักเกณฑ์ปกติของการแบ่งเขตเลือกตั้งของกกต.
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจับตาดูต่อไปนะครับ
และมีหลายเขตเลือกตั้งที่ไปซอยเอาอำเภอแบ่งแบ่งออกเป็นสองเขตเลือกตั้งเลยนะครับ
ซึ่ง ก็ปรากฏชัดว่าเป็นฐานเสียงของนักการเมืองเดิม

ตอนนี้ที่หรือการแบ่งเขตแบบนี้มันเป็นมันเป็นการต่างตอบแทน
กับเรื่องของการที่มีการดูดคนนั้นคนนี้ไปตามพักต่างนะครับ
ขณะที่พักที่มองว่าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นัก
ก็เป็นพักชาติไทยพัฒนาแล้วก็พักภูมิใจไทย
อย่างนายนิกรจำนงเลขานุการคณะกรรมการสรรหาผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งระบุว่า
การแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยมีการข้ามเขตข้ามแดนไม่มาก
จึงขอขอบคุณกรกตอันนี้ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ประกาศการแบ่งเขตออกมาเร็ว
เพื่อที่พักชาติไทยพัฒนาและทุกพักการเมืองเนี่ย
จะต้องได้เดินหน้าตั้งตัวแทนประจำเขต
ตัวแทนประจำจังหวัดแล้วก็เคาะตัวผู้สมัครลงรับเลือกตั้งได้นะครับ
ทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำพักพลังประชามรัฐระบุว่า
การจัดสรรตัวบุคคลที่จะลงสมัครสอสอเกือบครบแล้วตอนนี้
โดยพื้นที่ทับซ้อนก็จะมีการหลีกทางให้ลงแบบบัญชีรายชื่อแทน
ขณะที่ผลสำรวจความนิยมทั้งพักทั้งรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์
เขาบอกว่าเป็นที่ยอมรับของประชาชนก็จากปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลก็เชื่อว่าพักเนี่ย
น่าจะได้สอสอทั้งแบบเขตแล้วก็บัญชีบรายชื่อไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุทินแก่นำพรรคพลังประชารัฐก็บอกนะคะว่า
แม้ว่ารัฐบาลนี้จะมาจากการยึดอำนาจ
แต่หลังสถานการณ์คลี่คลายรัฐบาลก็ออกนโยบายที่เอื้อประโยชน์กับประชาชน
ทุกคนจึงต้องร่วมมือกันทำงานเพื่อให้ประเทศชาติอยู่รอด
พร้อมยอมรับในอดีตตัวเองเป็นลูกน้องของนายทักษิณชินวัฒน์
ก็มีหลายนโยบายการเงินที่ออกมาเพื่อให้ประชาชนนำไปต่อยอด
แต่นายทักษิณลืมสอนการใช้หนี้คืนให้กับประชาชนค่ะ
และการที่จะให้อดีตนายกเดินทางกลับมาประเทศไทยก็เป็นเรื่องลำบาก
อาจจะเกิดสถานการณ์วุ่นวายเหมือนที่ผ่านๆมาก็ได้